ชายคนนึงนะคะมีแต่ร่าง

นิดหน่อยนะคะดูเรื่องนี้กันหน่อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางวันที่ผ่านมานี้เอง
ตำรวจสพกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
รับแจ้งว่ามีชายวัยกลางคนถูกฆ่าตัดคอที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลตะเคียนทอง
อำเภอกาญจนดิตค่ะในที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
อยู่ในสวนยางพาราบ้านเลขที่ร้อยห้าสิบสี่หมู่หนึ่ง
ตำบลตะเคียนทอง บริเวณหน้าบ้านก็พบร่างนายเสงี่ยมเป็นรำอายุ ห้าสิบสาม ปี
สภาพคือสวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงขายาวสีเทาสวมรองเท้า
นั่งคว่ำหน้าลงกับพื้นแต่ศีรษะเนี่ยขาดออกจากคอเลยนะคะ
แล้วเบื้องต้นคือยังหาศีรษะไม่พบด้วย ในที่เกิดเหตุพบว่ามีมีดยาวหนึ่งศอก ครับ
มีรอยเปื้อนเลือดวางอยู่บนเก้าอี้แถวแถวจุดที่พบศพเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกผู้ตาย
เป็นคนพื้นเพภาคอีสานนะแต่ว่ามาแต่งงานเป็นเขยในของคนในพื้นที่นี้
แล้วก็เลิกรากับภรรยาไปนานแล้วแต่ทีนี้ลูกเลี้ยงของเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
แม่ของตนเนี่ยสงสารเพราะเป็นอดีตหลานเขยก็เลยให้มาอยู่ด้วย ครับ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุคุณแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านไม่อยู่ไปรักษาตัวที่อื่น
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นปมเหตุนั้นไม่แน่ใจจริงจริงเพราะว่าผู้ตายนิสัยดี
แต่ว่าเขาชอบดื่มสุรานะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ก็แกนิสัยดีนะแกไม่ได้ก้าวร้าวอะไรแต่แกก็เป็นคนที่กินเหล้า อืมตอนนี้เราคิดว่าเป็นหน้าเป็นเรื่องอะไรถึงขั้นฆ่า ปาด คอกันก็ ไม่รู้ มันพอผีกัน ไม่พออยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ไม่นั่น
มีปัญหาอะไรกับใครอะ เบื้องต้นค่ะตำรวจเขาคาดว่าปมเหตุ
น่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
และจะมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
แล้วก็เร่งตามหาส่วนศีรษะที่หายไปให้เจอโดยเร็วค่ะ

เหลือแต่ตัวเอาไว้แล้วหัวหายเนี่ยเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันเรื่องนี้นะครับ